เหตุการณ์ที่ที่ฉันอ่านเนี่ยอยู่ที่จังหวัดลำปาง
ถูกคู่อริค่ะดักยิงขณะที่ขี่มอเตอร์ไซค์
กระสุนเข้าท้ายทอยอาการสาหัส
แต่ว่าหลังเกิดเหตุเนี่ยตำรวจจับผู้ก่อเหตุได้ทั้งหมดเลยค่ะ
นี่คือที่ลำปางนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อตอนตีหนึ่ง
ตำรวจภูทรเมืองลำปางเจ้าหน้าที่กู้ภัยไปตรวจสอบเหตุ
รถมอเตอร์ไซค์ล้มริมถนนสายลำปางงาวช่วงบ้านดอนมูล

แล้วพาผู้บาดเจ็บสองรายส่งโรงพยาบาล
ในที่เกิดเหตุเนี่ยพบเด็กชายอายุสิบสี่ปีเด็กชายภูมิพัฒน์ค่ะ
ถูกยิงด้วยปืนลูกซองกระสุนเข้าท้ายทอยทะลุเบ้าตาซ้ายอะค่ะ
อาการสาหัสเลยนะคะแล้วอีกคนนึงที่บาดเจ็บ
ก็คือนายนพรัชอายุสิบเจ็ดปีถูกยิงด้วยอาวุธปืนชนิดเดียวกัน
เข้าที่กลางหลังทะลุอกขวาและที่ท้ายถอยอาการโคม่าทั้งคู่ค่ะ
ญาติญาติกับเพื่อนของผู้บาดเจ็บเนี่ยไปรวมกันที่ห้องสืบสวน
ของสภ.เมืองลำปางหลังจากที่รู้ว่าตำรวจจับมือยิงได้เขาไปกันเลยค่ะ
นายสรรผู้พึ่งหรือว่านายไผ่อายุสิบเก้าปี
นายธนกรจันสืบหรือนายปอนอายุยี่สิบปีคนขี่มอเตอร์ไซค์
ตำรวจเอาสองคนนี้มาสอบปากคำ
ไผ่รับสารภาพบอกก่อเหตุจริง
ปืนเป็นของนายศักดิ์ชัยพรมมาหรือนายออส
ตำรวจตามไปค้นอาวุธปืนที่บ้านแล้วเอาตัวผู้ต้องหาไปชี้จุดเกิดเหตุ
ไผ่บอกว่าตอนนั้นนั่งดื่มเหล้าอยู่ในร้านเหล้าแห่งหนึ่ง
มีปากเสียงกับกลุ่มเพื่อนของคนเจ็บ
หึงหวงสาวเสิร์ฟกันก็โทรตามผู้บาดเจ็บมา
แต่พอผู้บาดเจ็บมาถึงเนี่ยก็เคลียร์กันจบแล้วแล้วแยกกันไป
หลังจากนั้นมาเจอกันอีกข้างนอกตรงโรงแป้ง

กลุ่มผู้บาดเจ็บขี่รถมอเตอร์ไซค์ไล่ตามมาเลยโทรตามนายออส
บอกเอาปืนมาให้หน่อยแล้วเป็นจังหวะที่ผู้บาดเจ็บ
ตามมาจนถึงทางกลับรถ
ตรงหน้ามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา
ก็เลยท้าทายกันในไผ่ไล่ยิงผู้บาดเจ็บ
หลังจากนั้นเอาปืนไปคืนในออสค่ะ
โอ้โหนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะคุณผู้ชมค่ะ
แม่ของเด็กชายภูมิพัฒน์เนี่ย
นะคะยอมรับบอกลูกชายเคยมีเรื่องกับกลุ่มนี้

แต่ว่ากลุ่มนี้ก็ยังตามมาหาเรื่องลูกชายเธอ

แต่วันนี้โอ้โหเล่นซะแบบ
ลูกนี่อาการสาหัสเป็นตายเท่ากันค่ะ
ถามว่าทะเลาะไหม

ไม่มีปัญหาถามว่าแม่มันไม่มีแล้ว
ชอบติดตามไล่ตามทำร้ายลูกแม่มาตลอด
แต่รอบนี้เขาเขาทำเกินไป ใช่รอบนี้ถึงชนิดที่ว่า
เอาปืนมายิงลูกแม่เนี่ยแม่ไม่ยอมแล้ว
ชีวิตนี้มันก็ต้องแลกกันหน่อยนะ

กันพยายามฆ่ากับทั้งสามคนนะคะและข้อหาเกี่ยวกับพรบอาวุธปืนกับในไผ่และในออส
แล้วก็นำตัวส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีค่ะ